เพื่อผลักดันธุรกิจสามกลุ่มนะครับต่างประเทศ
แล้วก็ตั้งเป้านะครับว่าจะเป็นผู้นำในธุรกิจอาหารและก็เครื่องดื่มในภูมิภาคอาเซียน

เปิดเผยทิศทางธุรกิจประจำปี
โดยคาดว่ากำลังซื้อจะเริ่มฟื้นตัวในช่วงสิ้นปี
หลังจากที่รัฐบาลออกมาตรการเข้ามาช่วยเหลือ
ทำให้เกิดการจับจ่ายมากขึ้น
โดยรายได้รวมเป็นไปตามเป้าที่วางไว้
มีผลกำไร สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท
เพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดหนึ่ง เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันกับปีที่แล้ว
จึงวางงบลงทุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไว้ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านบาท
เพิ่มขึ้นจากงบปีที่แล้วกว่า สองพัน ล้านบาท
เพื่อนำไปปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตธุรกิจ สาม กลุ่ม
ทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่มีแอลกอฮอล์และอาหาร
ภาพรวมเรามองย้อนกลับไป
เราก็เติบโตในรูปแบบของเรานะครับได้ตรงตามแผนนะครับ
ฉะนั้นก็ต้องเรียนทุกท่านว่าอันนั้นก็เป็นผลประกอบการโดยรวม
สำหรับมองไปอีก สาม ปีข้างหน้า พวกเราก็พร้อมอยู่แล้ว
นะครับทุกท่านเห็นว่าเราอยากจะขยายสู่ตลาดในภูมิภาค
วันนี้แค่มานั่งอยู่ตรงหน้าท่าน
ไว้ว่าจะเพิ่มยอดขายให้ได้เท่าตัว
และเป็นบริษัทเครื่องดื่มและอาหารอันดับหนึ่งของอาเซียน
ในแง่ของรายได้และผลกำไรสูงสุด
ส่วนการปรับโครงสร้างภาษีสัมภาษามิตรสุราและบุหรี่
กระทบยอดขายในระยะสั้นเท่านั้น
จะสามารถได้ข้อสรุปภายในปลายปีนี้